คุณผู้ชมค่ะมาที่เรื่องนี้บ้างดีกว่านะ
โดนมือไม่ดีค่ะพี่ทัศน์นัตะกัวทุ่ง
โดนปลอมเฟซบุ๊กไม่ได้ตีมือหักเลยนะคะ
ปลอมเฟซบุ๊กนะคะว่าเป็นพี่ทัศน์ณตะกัวทุ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แอบอ้างว่าด่าทอโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งเจ้าตัวนะคะออกมายืนยันว่าไม่ใช่เฟซบุ๊คของเขาอย่างแน่นอน
โดยตอนนี้นะผู้จัดการส่วนตัวค่ะได้ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีค่ะ
แล้วก็อยากให้หลายคนนะระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ
ทางผู้จัดการก็เป็นคนจัดการให้ เราเราก็ให้อภัยคนอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าไม่อยากให้ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนี่ก็พยายามหาตัวอยู่
นะครับนะครับก็คิดว่าเร็วนี้อาจ
จะจะจะทราบตัวบุคคลที่ที่ที่กระทำแบบนี้ขึ้นหลายๆคนก็คงเข้าใจเนาะตรงนี้ว่าว่ามันไม่ใช่ตัวเราแล้วอีกอย่าง
มันไม่ใช่นิสัยของเราที่จะไป ไปพูดว่าหรือว่าไม่พอใจที่ใดที่หนึ่ง
โรงแรมที่ใดที่หนึ่งแล้วก็เอาไปว่าเขา
มันมีสิ่งที่ดีมีสิ่งที่เป็นประโยชน์นะ
แต่ในสิ่งที่ทำให้เสียหายทำให้เรียกว่าเสียทรัพย์สินอะไรต่าง

เพราะว่าเดี๋ยวไปทำเสียหายมากกว่านี้จะไม่ดีนะจ๊ะ